ตะแกรงตากปลาจะมีส่วนประกอบสำหรับการขึ้นรูปทรงตะแกรงคือตัวตะแกรงที่ทำจากตอกตะแคง ซึ่งเป็นตอกที่จักตามความหนาของลำต้นไผ่ นำมาสานขัดจากส่วนกลางแล้วขยายออกสี่ด้านไปเรื่อยๆให้ได้ขนาดตามต้องการ
แล้วจึงตัด ต่อจากนั้นเข้าขอบด้วยไม้ไผ่ที่ผ่านการตัดให้ได้ขนาดความยาวพอดีกับขอบตะแกรง นำมาเหลา แล้วก็ดัด และนำมาเข้าขอบเป็นวงกลม รัดด้วยลวดให้เป็นรูปทรงก่อน แล้วจึงผูกให้แน่นหนาด้วยหวาย